คุณใบเตยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแล้ว
สารท่านตีราคาประกัน ห้าล้านบาท
ล้านบาทนี่เท่ากับคุณพิงกี้ครั้งก่อนนะครับ
มีเงื่อนไขคือต้องติดกำไรเอ็มแล้วก็แน่นอนครับ
ห้ามเดินทางออกนอกประเทศครับ
ที่เห็นแม้จะแว๊บก็รู้ว่าใคร

ที่เห็นเนี่ยชัดใส่แว่นเสื้อขาวนี่น้องลุ๊ก
น้องชายของคุณใบเตยส่วนคุณใบเตยเนี่ยนั่งอยู่ตรงกลาง

นี่แหละครับใบเตยสุธีวันกุญชรนักร้องชื่อดังนะครับ
ของน้องชายคือคุณลุกใช่ไหมนะครับออกจากทันทสถานหญิงกลาง สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเมื่อวานนี้ค่ำแล้ว
หลังจากถูกคุมขังมานานหกเดือนหกวันนี่เขานับละเอียดเลย
แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยสีขาวผมสั้นร่างกายเธอเนี่ยดูจะสู้ผอมนะ
นั่งอยู่เบาะหลังกับคุณลุกชาญวิทย์นะครับชาญวิทย์ทวีสิน น้องชาย
โดยมีผู้จัดการของคุณใบเตยครับนั่งที่เบาะหน้า
ระหว่างที่รถของน้องชายคุณใบเตยออกมาจากทันทะสถานหญิงกลางนะครับ
ซึ่งคุณใบเตยก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรก็เราจับภาพได้คือเนี่ยฮะ
แล้วก็มีภาพจังหวะที่ที่เธอยกมือไหว้กองทัพสื่อมวลชนต้องเรียกกองทัพ
เพราะว่าแต่ละช่องเนี่ยไปกันโอ้โหหนึ่งกล้องสองกล้องสามกล้อง
กันไปถ่ายภาพนี้ตอนแรกคิดว่าคงจะได้สัมภาษณ์
ไม่ได้สัมภาษณ์นะครับนี่แหละฮะยกมือไห้สื่อมวลชนแบบนี้
ว่าที่ผ่านมาเนี่ยจริงนะทนายก็ทำหน้าที่ตามการร้องขอของคุณใบเตย
ไปก็คือการขอประกันตัวยื่นหลักทรัพย์ห้าล้านนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
มาแล้วสามครั้งนะครับโดยครั้งนี้ศาลท่านนะครับ
อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวโดยมีเงื่อนไขนะครับ
ให้ติดกำไรอีเอ็มยึดหนังสือเดินทางและสั่งห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
แต่จะได้รับอนุญาตจากศาลและต้องมารายงานตัวทุกเดือน
ที่สำคัญเธอห้ามไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะ
โดยคุณใบเตยนี่นะครับร้องไห้โฮนะครับเป็นบรรยากาศนะครับ
ทนายเล่าจากศาลออกมาบอกว่าร้องไห้โฮนะครับทันทีที่รู้ว่าได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
ของเธอนะครับดีใจนะฮะดีใจที่สุดคือจะได้เจอหน้าลูก
แล้วอยากจะไปเลี้ยงลูกแล้วบ่นคิดถึงลูกทุกวัน
กลับไปช่วงเช้าวันเดียวกันนะครับหลังจากศาลเนี่ย
มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ
ก็พอคุณพ่อรู้คุณพ่อคุณใบเตยรู้รู้เสร็จปั๊บเนี่ยก็นะครับ
มาให้สัมภาษณ์สื่อคุณใบเตยก็ไปอยู่ระหว่างกระบวนการที่จะได้ได้ออกมา
คุณพ่อก็คือคุณสุรศักดิ์ทวีสินบอกว่าโอ้โห ขอบคุณศาล
ขอบคุณสารที่ให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวเธอ
อันนี้ก็คือหมายถึงการได้รับปล่อยตัวชั่วคราวนะครับลองฟังดูครับ
จำ น้ำตาของพ่อหลักให้เพราะลูกสาวตลอด คิดถึงหามหากวันนี้เป็นวันภูมิใจที่สุด ที่ได้ลูกได้ออกมาได้มาดูหลาน
ถ้าพูดถึงคุณใบเตยแล้วจะไม่ไม่ไม่พูดถึงดีเจแมนได้ไง

คือส่วนคดีของดีเจ แมนเนี่ยคุณผู้ชมครับ เนี่ยเป็น มูลนิธิ
ดีเจแมนพัฒนพลเนี่ยคืออยู่ระหว่างปรึกษากับครอบครัวดีเจแมน
ลักษณะของพฤติการอะไรแบบนี้นะ
ก็เดี๋ยวดูครับเขาบอกว่าจะมีการดำเนินการเร็วนี้
แต่จะเป็นรูปแบบไหนอย่างไรก็เดี๋ยวรอติดตามครับ